เกิดอุบัติเหตุบนทางด่วนขั้นที่ สอง เมื่อกลางดึกที่ผ่านมา
เป็นรถมินิคูเปอร์ไปชนกับรถบัสโดยสาร
ระหว่างที่จอดรอเพื่อที่จะจ่ายค่าทางด่วนนี่แหละค่ะ
ทำให้มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดสองคน
ส่วนสาเหตุตอนนี้ก็ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบค่ะ
สำหรับอุบัติเหตุครั้งนี้จุดเกิดเหตุอยู่บนทางด่วนขั้นที่สอง
ก็พบรถมินิคูเปอร์สีเขียวหมายเลขทะเบียนตบตักฮนกฮูก สองสองเก้า กรุงเทพมหานคร
สภาพไปพุ่งชนท้ายรถบัส
ด้านหน้าของรถมินิพังยุบเข้าไปถึงบริเวณห้องโดยสาร
คู่กรณีก็อย่างที่เห็นค่ะเป็นรถบัสสีแดงนี้
หมายเลขทะเบียน สามสอง เก้าเก้าเก้าหนึ่ง ของบริษัทวิมลทิพย์ทรานสปอร์ตจำกัดนะคะ
จากการตรวจสอบก็พบว่ารถมินิคูเปอร์
มีนายสหรัฐเฉลิมรัตนาอายุ ยี่สิบสอง ปีเป็นคนขับรถ
และนางสาวรัญชนาพิพัฒน์กุลสวัสดิ์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
นั่งมาอยู่คู่กับคนขับนะคะ

สภาพก็ถูกคอนโซลกดทับขาเอาไว้
เจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันใช้เครื่องมือตัดทาง
ก่อนที่จะนำร่างทั้งสองออกมาได้
โดยนางสาวรัญชนาก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลราชวิถี
ส่วนนายสหรัฐก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
นำตัวส่งโรงพยาบาลสมิติเวช
นายเรืองศักดิ์ภูเขาอายุ ห้าสิบสาม ปี เป็นคนขับรถบัสเนี่ยนะคะ

ขับรถมารับผู้โดยสารต่างชาติจากสนามบินสุวรรณภูมิ
จะไปส่งที่โรงแรมแถวแถวศรีลม
ตอนที่จอดรถบัสอยู่เนี่ยกำลังจะชำระเงินค่าทางด่วน
อยู่ดีได้ยินเสียงเบรกดังเลยค่ะ
แล้วก็รู้สึกถึงแรงกระแทกจากบริเวณท้ายรถอย่างแรง
ทีนี้พอลงมาดูก็เจอรถมินิคูเปอร์ชนท้ายรถ

เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือนะคะ
ส่วนทางด้านพันธุ์ตำรวจโทธนวินบริรักษ์
รองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลทางด่วนสอง
บอกว่าเบื้องต้นยังไม่ได้แจ้งข้อหาฝ่ายใด
เพราะว่าจะต้องสอบสวนทั้งสองฝ่ายก่อน

ก็จะต้องมีการประสานกับทางโรงพยาบาล
ให้ตรวจสอบถึงปริมาณแอลกอฮอล์

เพราะอย่างที่บอกนะคะว่าคนขับได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
แต่ว่าคนที่นั่งมาด้วยได้รับบาดเจ็บสาหัส
นะคะ แล้วก็รถเล็กนะมินิคูเปอร์เขาเล็กมาก